ไปดูกันต่อนะคะกับคนนี้ไม่รู้จะเป็นแฟนใหม่ของคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณหรือเปล่า
นักข่าวไปตะล่อมตะล่อมใช่แล้วหุ่นดีมากซิกแพคคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เจอภาพนิ่งเข้าไปคือก่อนหน้านี้คุณเจนนี่ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่า
สนิทกันแต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียด ด้วยความว่าออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
ตอบเหมือนไดอะล็อกเดียวกันเลย จริงไปฟังเลยค่ะ ว่าไงไปฟังซิ
ไปแล้วค่ะ เอาวันนี้ก่อนเนอะ เอาวันนี้ก่อนค่ะ
เรื่องงานดีกว่าพี่ถามเรื่องงานดีกว่า
อยากให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่าครับ
ก็สนิทกันแต่ว่าเราก็ทำงานอยู่ในวงการเดียวกัน

มีใครสั่งมาว่าห้ามพูด เออ
ไม่มีครับผมผมโตแล้วผมตัดสินใจเองได้

ถึงจะพูดหรือไม่พูดคนก็ตีความอยู่แล้ว

แต่ว่าเราก็ทำของเราโดยที่ไม่ให้เดือดร้อนใครได้ดีกว่า
นะคะก็นามสกุลก็คือแบบว่าผู้ดีเก่านะคะ

พูดตรงก็คือมีฐานะก็คือรวยนั่นเองค่ะ
แล้วก็เร็วนี้จะเปิดธุรกิจกับคุณเจนนี่ด้วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข่าวเมาส์เหมือนกันว่า
คุณมิกกี้เนี่ยเลิกกับแฟนมาแล้วก็มาคบคุณเจนี่นะ